นี้ถ้าท่านไม่ชมเนี่ยจะไปคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์สัตว์เลี้ยงที่ฉีกกฎกติกามารยาทเหลือเกิน
ปกติเลี้ยงหมาเลี้ยแมวเลี้ยหนูเลี้ยงนก
เลิกเลยฮะรอบนี้หนุ่มลำปาง
เผยท่าแท้ออกมาแล้วว่าสัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยมันน่ารักขนาดไหน
เป็นการเลี้ยงตุ๊กแก่แสนรักตุ๊กแก่ยักษ์ฮะ
ไม่ยอมออก มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเขาคือจูเนียร์นะชื่อเขาอะ

ชื่อว่าจูเนียจูเนียคือจิ๋วๆเล็กๆหน่อยนะฮะ
แต่พอมันโผล่หัวออกมาแล้วเห็นไอ้กรอนกุญแจเนี่ย

หนุ่มคนหนึ่งที่จังหวัดลำปางเป็นคนเลี้ยง
และทุกวันต้องเอาอาหารมาให้มันกิน

นอนเอาไว้เลี้ยงนกแต่ให้เจ้าตุ๊กแกกิน

มันก็สามารถกินได้แต่โปรดปรานเนี่ย
สองเมนูนี้นี่แหละนะครับ
ให้อาหารคือน้องที่เขาเป็นนุ่มลำปางเนี่ย

แต่ว่ารอบนี้บ้านนี้เขาน่ารักมาก
เขาเห็นตุ๊กแกแล้วเขาก็ไม่ได้หวาดกลัว

ให้ดูไอ้ตัวก๊อกไอ้ตัวไอ้กุญแจ

แต่พอเลี้ยงมันไปหนึ่งปีครึ่ง

เราก็แทบจะจำความร่างกายใหญ่โตของเขาไม่ได้
กระทั่งหัวของมันใหญ่กว่าที่ล็อกกุญแจ

มีคนชาวเน็ตบอกว่างานนี้เนี่ยพี่ต้องเปลี่ยนชื่อให้เขาแล้ว
จากจูเนียจะเป็นใจแอ้นจะเป็นบิ๊กเกอร์จะเป็นพี่บิ๊ก
แล้วแต่เลยเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยใหญ่โตเหลือเกินจริง
ชาวเน็ตมองเป็นสองมุมเสียงแตก
เสียงแรกเนี่ยบอกเฮ้ยมันน่ารักดีนะ

สองอย่างนี้มันจะไม่มีเลยนะฮะแล้วเราจะมีตุ๊กแก่แทนแล้วแต่แล้วแต่จะเลือก
หรือบางท่านก็บอกว่าขนลุกฮะเปลี่ยนชื่อของมันด่วนเลย
เพื่อให้มันสมศักดิ์ศรีของเจ้าตุ๊กแก่ยักษ์ตัวนี้ซะหน่อยฮะ
แล้วแต่เราว่าเราอยากจะให้เขาชื่อแบบไหน
ถ้าเวลาเราเจอที่บ้านเราลองทำแบบนี้บ้างได้ไหม

แต่บ้านผมไม่มีตุ๊กแกแต่ไม่ได้อยากจะให้มันมีนะ
ดูแล้วหน้าตามันน่ากลัวเหมือนกัน เนี่ยฮะ ค่ะ
คือป้อนด้วยมือก็ยังได้ สำหรับหนุ่มคนนี้

น่าจะคุ้นชินกันแต่ว่าถ้าใครจะไปทำอย่าทำนะ ไม่ได้นะ

กัดเข้าไปนี่ต้องฉีดหลายอย่างเลยนะ
บัตรทยักษ์ก็ต้องฉีดยาอย่างอื่นก็ต้องฉีดนะ